ผู้ชมครับเรื่องทุนจีนสีเทาคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตยังเดินหน้าเปิดเผยข้อมูลอย่างต่อเนื่อง

ล่าสุดวันนี้นัดแถลงเปิดเผยข้อมูลอีก
นี่ฮะ วันนี้เอาหมามาด้วยอีกแล้วเหรอ?
คุณชูวิทย์ไม่รู้เรียกอะไรหรือเปล่านะ
ไม่รู้วันนี้ตั้งชื่อหมาว่าอะไรนะคะ
นี่ห้องเดิมนี่ฮะโอ้โหนี่ตัวนี้
วันนี้คุณชูวิทย์บอกขอแฉเรื่องทุนจีนสีเทาเนี่ย
มีตำรวจในสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าสตมคอยอำนวยความสะดวกให้
พร้อมกับเปิดเผยหลักฐานด้วยนะเป็นการจัดตั้งมูลนิธิ
เพื่อรับจดทะเบียนให้กับคนจีนมาพักอาศัยในไทย
ต้องเขียนอย่างนี้นี่
รัชพรต้องไปด้วยนะ ไปตีแสกหน้าเหรอคะพี่
แสกหน้านะ คิดถึงการเขียนกระดานเลยค่ะ
คุณชูวิทย์บอกว่านี่ฮะมันเป็นอย่างนี้ฮะโมเดลเนี่ย
คือเมื่อกลุ่มทุนจีนสีเทาเข้ามาในไทยเนี่ยจะได้วีซ่านักท่องเที่ยว

ดังนั้นเพื่อเปลี่ยนประเภทวีซ่าเป็นวีซ่าสำหรับประกอบการ
หรือว่าอาสาสมัครมูลนิธิจากวีซ่านักท่องเที่ยว

มีทั้งรูปแบบสำนักงานกฎหมายชาวจีนที่ว่าจ้างคนไทย

เพื่อไปสมัครเป็นเจ้าหน้าที่อาสาของมูลนิธิ
เป็นมูลนิธิมูลนิธิหนึ่งนะฮะที่มีวัตถุประสงค์
เพื่อสนับสนุนการศึกษาภาษาจีนของเด็กและเยาวชน
ซึ่งการเปลี่ยนวีซ่าดังกล่าวมีค่าใช้จ่ายกับตม.
คนละหนึ่งแสนถึงสามแสนบาท โอ้โฮ
ผู้ที่มีอำนาจขออนุมัติเปลี่ยนวีซ่า
เป็นระดับผู้บังคับการขึ้นไปของทางสตมเขา
แล้วคุณชูวิทย์บอกนี่ดูนี่ฮะตั้งแต่ปีหกสาม
เอาแค่ปีนี้นะ มีการอนุมัติให้ผู้เปลี่ยนประเภทวีซ่าเนี่ย
เปลี่ยนไปแล้ว สามพันสามร้อยยี่สิบห้า ราย
ตำรวจเนี่ยมียศพลโนตรีสามนาย
เป็นอดีตผู้บังคับการตมสี่กับตมห้า
โดยในนี้เนี่ยมีสองนายเป็นเพื่อนร่วมรุ่น
นักเรียนในร้อยตำรวจกับบิ๊กโจ๊กด้วย

ตม ก็ทำหน้าที่ออกโดยการจ่ายรายละ
หนึ่งแสน ถึง สามแสนบาท
ลองเอาตัวเลขไม่ต้องมากนะครับเอาแสนหนึ่งก็ได้
คูณเข้าไป คูณเข้าไป หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งร้อยล้าน

คือทุนจีนสีเทาที่เข้ามาเนี่ยคือเข้ามาทำหลายสิ่งหลายอย่าง
คุณชูวิทย์บอกมาตลอดว่ามันต้องมีคนช่วยเหลือ

โดยที่ วีซ่งวีซ่าอยู่ได้กี่วัน

บิ๊กโจ๊กวันนี้ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ยืนยันว่าตำรวจตมที่เกี่ยวข้อง
ล้วนเป็นผู้อนุมัติวีซ่าทั้งหมดตามที่คุณชุวิตบอกเนี่ยจริงนะฮะ
แล้วก็เป็นหัวหน้าสถานีตำรวจที่เอากลุ่มทุนจีนเข้ามาโดยไม่ชอบ
เดี๋ยวจะจัดการบุคคลเหล่านี้ทั้งหมดเลย
ตำรวจเหล่านี้ เอ่อเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจนะที่เอาคนจีนทั้งหมดเนี่ยสองร้อย สามร้อยคนเนี่ยนะทั้งสองร้อยกว่าคนที่จิ้นหลิงทั้งร้อยกว่าคนที่เราจับได้นะครับนะเอาเข้าประเทศเข้ามานะโดยไม่ชอบ นะทีนี้เราก็จะมาไล่ดำเนินคดีทั้งหมดวันนี้เหมือนที่บอกแล้วว่าท่าน
ตรให้กวาดบ้านซะที อ้าวแล้วเวลาคุณชูวิทย์แถลงนี่เขาต้องออกมาแบบเป็นคู่ขนานกันหรืออย่างไร
คุณสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาล
วันนี้ก็แถลงเหมือนกันนะฮะ
หลังจากที่แถลงเรื่องนี้แบบเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด
โดยในมุมข้อมูลคนละฝั่งคนละซี่กันเลย
เกี่ยวกับหลายสิ่งหลายอย่างในธุรกิจของคุณชูวิทย์
อย่างเช่นอาบอบนวดเนี่ยเคยเสียภาษีไหม
ถ้าเสียเสียมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไง
เกี่ยวข้องกับธุรกิจอาบอบนวดของคุณชูวิทย์ไหม
คำถามคืออ้าวแล้วไปรู้ข้อมูลไปได้ข้อมูลมาอะไรยังไงกับเขาเนี่ย
คุณสันทนะบอกก็อดีตผมเคยร่วมธุรกิจกับคุณชูวิทย์เนี่ย
แต่คุณชีวิตบอกไม่เคยเกี่ยวข้องไม่เคยยุ่งอะไรนะ นะ เอ๊ยังไงเนี่ย
คุณสันทนายืนยันว่ารู้ข้อมูลดี
ว่าไม่หนักใจด้วยที่ออกมาแถลงออกมาแฉเนี่ย
ถึงจะถูกรุมฟ้องเป็นร้อยล้านแล้วจากคู่กรณีก็ตาม ไปสวนกับที่ ตั้งแต่อ่างแล้วคุณจ่ายภาษียังอะตอบหน่อยสิคุณอยากเป็นคนดีของสังคมรัฐธรรมนูญเขาก็เขียนไว้คนดีสิของสีสังคมต้องทำอะไรบ้าง มีหน้าที่อะไรมาตราห้าสิบวงเล็บเก้าไปอ่านสิบุคคลมีหน้าที่ต้องเสียภาษีอากรตามที่
กฎหมาย บัญญัติ จ่ายมั่ง อ้าว นี่ น่าจะพอๆกับเรื่องการเมืองเนี่ยแหละ มาแล้วฮะ คู่นี้ก็ จะข้ามปีเหมือนกันไหมคะ เขามาเปิดปากหรือยังคะพี่อุ๋ย ทั้งคู่